เรื่องราวที่เด็กนั้นติดอยู่ในรถนะฮะหลังจากที่แม่จอดรถแล้วก็ออกไปซื้อของ
เอากุญแจไว้ในรถกับลูกเป็นเด็กหญิงวัยเพียงหนึ่งขวบอยู่ที่สงขรา
พลเมืองดีก็ไปช่วยมาลุมมาตุ้มกันพยายามจะเอาทุกอย่างงัดเพื่อเปิดประตูออกมาหรือว่าปลดกระจกลงมา
แน่นอนรถมันเป็นลอยคุณผู้ชมแต่แม่เขาเองก็พยายามไปติดต่อบริษัทรถยนต์
ให้ไปปลดล็อกแบบทางไกลมันปลดได้สุดท้ายช่วยลูกได้
แต่เขาบอกว่ารถเขาเป็นรอยก็เลยจะไปเรียกร้องค่าเสียหายจากพลเมืองดีที่พยายามไปช่วยลูกเขา
งงไหมล่ะ คำถามคือเขาช่วยลูกคุณไม่ใช่เหรอครับ
แต่คุณกลับจะไปเรียกร้องค่าเสียหายเพราะว่าเขาทำรถคุณเป็นรอย
แล้วทางกลับกันถ้าลูกคุณไม่ปลอดภัยทำยังไงถูกไหมฮะ
ก็คือไม่เข้าใจคุณแม่ท่านนี้เหมือนกันว่า
ทำไมถึงจะไปเรียกร้องเงินจากคนที่ไปช่วยลูกสาว
นะครับพลเมืองดีพร้อมกับชุดสายตรวจตำรวจสภหาดใหญ่ แล้วก็กู้ภัย
พยายามไปช่วยเด็กหญิงวัยหนึ่งขวบติดอยู่ในรถยนต์
จอดอยู่ที่บริเวณหลังตลาดกิมหยงเทศบาลนครหาดใหญ่ที่สงขรา
หลังจากแม่ขับรถไปจอดแล้วก็ดับเครื่อง
แต่วางกุญแจแบบรีโมทไว้ในรถแล้วก็ปิดประตูรถ
ระบบมันก็ล็อกทันทีทั้งสี่บานจนลูกติดอยู่ข้างในออกมาไม่ได้
ระหว่างนั้นก็มีผู้หญิงคนหนึ่งผู้หญิงคนนี้
เขาเป็นภรรยาของช่างกุญแจเธอก็พอจะมีความรู้
มีประสบการณ์ในการจะปลดล็อกประตูรถได้บ้าง
ก็เลยพยายามช่วยเหลือโดยใช้ลวดสอดเข้าไปข้างในช่องกระจก
แต่ก็ไม่สามารถจะปลดล็อกกุญแจได้
แน่นอนมันก็อาจจะเป็นรอยขูดบ้างเล็กน้อยนะครับ
ขณะเดียวกันก็มีชาวบ้านพยายามที่จะเอามีดไปงัดประตูบ้าง
เพื่อไปปลดล็อกประตูแต่ก็ไม่ได้
กลางชาวบ้านหลายคนก็มุงดูแล้วก็เป็นห่วงเด็ก
เพราะมันร้อนมากสงสารเด็กบางคนก็พยายามเอาผ้าไปบังแดดเอาไว้ให้
คุณผู้ชม มันไม่มีอากาศนะ ยิ่งอากาศลองลองนึกสภาพเราแบบเนี้ย เออ มันร้อน

ตายเป็นลม มันหายใจไม่ออกแล้วนั่นคือจอดอยู่กลางแดดเฉย

บางคนเขาบอกว่าคุณแม่ทุบกระจกดีไหม เอาลูกออกมาก่อนดีไหมแม่ไม่ ทุบเลย
ยอมให้ทุบเดี๋ยวรถฉันพังไม่ได้ เออชาวบ้านจึงตะโกนบอกว่าจะช่วยกันจ่ายค่าเสียหายให้ด้วย แต่เธอก็ไม่ยอมนะ ก็ยังไม่ยอมอยู่ดีลูก ก็ยังอยู่ใน รถอยู่ดี ห้าม อ่า มันต้องมีทางอื่นมันต้องมีทางอื่นที่เอาออกมาได้สิ
เอาไปฟังเสียงบรรยากาศช่วงนี้หน่อยนะ

เออแม่ก็ไม่ยอม
แต่สุดท้ายก็ได้เด็กแม่เขาประสานไปยังบริษัทรถยนต์ไง
ซึ่งเจ้าที่เองก็ได้ปลดล็อกรีโมทแบบทางไกลให้

เอาหลังจากนั้นแม่เด็กไม่พอใจเลยครับ
ไม่พอใจที่ประตูรถมีรอยขูดขีด
เรียกร้องผู้หญิงคนที่มาช่วยเนี่ย

จ่ายมาเลยนะ จ่ายค่าเสียหายมาเลย เดี๋ยวนะ
ขอบคุณเขาหรือยังอะ ไม่ขอบคุณ
แต่ให้เขาจ่ายเงินมาเพราะทำประตูรถเป็นรอย
โดยหญิงซึ่งเป็นพลเมืองดีคนนี้

เอาเบอร์ไปถ้าต้องการให้ชดใช้อะไร

แล้วโทรไหมนะฮะก็ยังไม่ได้โทร
ก็เลยไปสอบถามผู้หญิงที่เป็นพลเมืองดีที่
ช่วยเปิดประตูรถเนี่ยแต่กลับถูกแม่เด็กเนี่ยเอาเรื่อง
เพราะว่าทำให้รถนั้นเป็นรอยขูดต่างบอกว่าตอนแรกไม่ได้โทร
แล้วพักสักพักนึงเนี่ยแม่เด็กโทรมานะโทรด้วยโทรมา
โทรมาจะให้ไปชดใช้ค่าเสียหายจริงด้วยนะ เออ
แล้วช่วงที่คุยกันเนี่ยสามีของตัวเธออยู่ด้วย
ก็ได้ต่อว่าปลายสายไปว่าจะเอาอะไรอีกนี่พยายามช่วยลูกเต็มที่แล้วนะ
จะให้ทำยังไงอีกสุดท้ายผู้หญิงคนนั้นก็คือแม่เด็กอะ
ก็ตัดสายทิ้งไปเลยไปฟังเสียงของพลเมืองดีนะครับ
พอเปิดรถเสร็จ อุ้มลูกออกมาได้เสร็จ พี่ก็จะเอาเครื่องมือออกโอ้พี่รถหนูเป็นรอยนั่นนั่นนั่นอะไรรถหนูเป็นรอย เนี่ยแล้วใครจะรับผิดชอบแล้วแล้วแล้วแล้วจะทำยังไงนี่ ก็ที่มือเปิดมันก็เครื่องมือพี่ลอดกระจกเข้าไปมันก็ขีดข่วนคุณน้องนิดเดียว เป็นรอยตรงไหนมั่งอะครับ
มันเป็นรอยนิดเดียวคุณผู้ชมอันนี้คือเจ๊หน่าย
ขอชื่นชมเจ๊หน่ายเป็นภรรยาช่างทำกุญแจนี่
ก็อยู่ร้านทำกุญแจก็ช่วยสามีทำนะเจ๊ไหนออกไปช่วยแล้ว
จะให้ทำยังไงนี่ก็เจ๊ไปช่วยอะไรอย่างเงี้ยนะ
ล่าสุดอ้าวสุดท้ายเลยท้ายที่สุด แม่เด็กไม่เอาความและ
เพราะว่าไปรู้ที่หลังว่าอ้าวสามีเป็นเพื่อนกัน
ก็เลยไม่ต้องจ่ายก็จบกันไป

ก็คงจะให้จ่ายแหละคุณสุดท้ายสามีเป็นเพื่อนกัน
ก็เลยตกลงเจรจากันได้นะครับโอ้แต่สังคมก็แบบเอ๊ะ
ทำไมถึงจะให้เขาไปจ่ายเงินรถคุณเสียหายอะไร
ทำไมไม่คิดถึงว่าเฮ้ยลูกฉันปลอดภัยแล้ว

เอางี้นะอย่าทิ้งลูกไว้ในรถ
ถ้าทิ้งไว้ในรถอย่าทิ้งกุญแจไว้ในรถ

ไม่ต้องปิดประตูรถโอเคเนอะ
มันจะได้ไม่มีปัญหาแบบนี้เกิดขึ้น